คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลโคกสว่าง

คือตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านเป็นห่วงผู้ชายคนหนึ่งที่หายตัวไปจากบ้าน

ผู้ชายคนนี้คือนายคมสรรซุ่มนาวัย สี่สิบห้า ปี
หายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนคือญาติติดต่อติดต่อไม่ได้
ประกาศตามหาด้วยนะแจ้งความกับสพนหี่
พูดกันไปปากต่อปากต่างนานาชาวบ้านบอกว่าสงสัย
นายคมสรรถูกฆาตกรรมทิ้งศพถ่วงน้ำหรือเปล่า
และเหตุการณ์นี้มันไปประจวบเหมาะกับการที่มีชาวบ้านคนหนึ่งเมื่อวานนี้
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าพบศพ
คนเสียชีวิตในลำห้วยบังขนังบ้านตับเต่า
ทีมกู้ชีพอบตหนองเทาใหญ่และทีมกู้ภัยสว่างนาวา
นักประดาน้ำก็ลงงมค้นหาศพตามที่ชาวบ้านบอก
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นนายคมสรรซุ่มนาวที่ ได้รับการแจ้งความว่าหายตัวไป
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้นะครับเจ้าหน้าที่ค้นหาในน้ำกว่า สอง ชั่วโมงไม่พบ
เพราะว่าชาวบ้านรีบมาแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
พบศพผู้ชายบริเวณทุ่งนาทางเข้าบ้านโคกสว่าง
ตำรวจภูทรหนองฮีก็ได้รับแจ้งแล้วก็รีบไปตรวจสอบ

รถจักรยานยนต์แหกโค้งบริเวณทุ่งย่าทางเข้าบ้านโคกสว่าง
ก็ไปพบศพผู้ตายเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
สีดำชมพูทะเบียนหนึ่งกไก่ชชสามศูนย์สองศูนย์นครพนม
ในสภาพมีรอยเกิดอุบัติเหตุเป็นรถแหกโค้งไงคุณ
ล้มคว่ำตกลงไปในทุ่งนาแล้วก็ตรวจสอบศพ
รู้ว่าผู้ชายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
คือนายคมสรรซุ่มนาวนั่นเองครับ
ดังนั้นการไปค้นหาในบ่อน้ำไปค้นหาเกอร์นะ

เสียงล่ำลือที่ชาวบ้านพูดปากต่อปากว่านายคมสรรถูกฆ่าถ่วงน้ำไม่จริง
สุดท้ายเป็นกรณีของอุบัติเหตุ
จากการสอบสวนก็ทราบว่านายคมสรรชอบดื่มเหล้า

และในวันเกิดเหตุก็น่าจะไปดื่มเหล้ามาจนทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเรื่องข่าวลือว่านายคมสรรถูกฆ่าถ่วงน้ำเนี่ย
ก็ท้ายที่สุดยืนยันว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับ